ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นปัญหาเดิมที่นำมาซึ่งความรุนแรงหลายต่อหลายครั้งและครั้งนี้มันรุนแรงถึงขั้นยิงกันตาย
ปัญหาเรื่องของการจอดรถขวางทางหน้าบ้าน
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นในพื้นที่ย่านคลองเตยกรุงเทพเป็นพื้นที่ของตำรวจสอนอท่าเรือนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานคือมีพ่อค้าขายเนื้อวัวอยู่ในตลาดคลองเตยโอ้โหปืนโหดมาก
เขากำลังจะถอยรถกระบะเข้าบ้านมีรถจักรยานยนต์จอดขวางอยู่หน้าบ้าน
แล้วเขาก็เห็นในเบสอายุยี่สิบเอ็ดนะคะนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่หน้าบ้าน
ก็นึกว่ารถจักรยานยนต์คันนี้เป็นของในเบสบอกให้ในเบสเลื่อนรถออกให้หน่อย
ในเบสไม่เลื่อนเพราะไม่ใช่รถของเขา ทะเลาะกันค่ะ
แต่พ่อค้าขายเนื้อวัวคือเขามีปืนอะล็อกคอในเบสแล้วยิงอะจนเขาตายเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในชุมชนโรงหมูเขตคลองเตยกรุงเทพเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
ลานจอดรถของชุมชนยังมีคราบเลือดเต็มเลยนะคะ
คนที่ถูกยิงชื่อว่านายสมชายยอดเพชรหรือในเบสอายุยี่สิบเอ็ดปี
นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
สภาพศพนะคะถูกยิงที่ท้องขวาหนึ่งนัด และที่ท้ายทอยอีกหนึ่งนัดค่ะ
นอกจากนี้นายพิทักษ์หอมจิตอายุยี่สิบสามปีเป็นลูกพี่ลูกน้องกับในเบส
ก็ถูกลูกหลงกระสุนเข้าที่หน้าท้องได้รับบาดเจ็บค่ะ
คนก่อเหตุเป็นเพื่อนบ้านนี่แหละค่ะเป็นพ่อค้าขายเนื้อวัวอยู่ที่ตลาดคลองเตย
ชื่อว่านายคณะพรเมืองเอี่ยมอายุสามสิบสองปี นี่คนนี้ค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจจับตัวได้นะคะพร้อมปืนลูกโม่จุดสามแปดค่ะ
ก็คุมตัวไปที่สถานีตำรวจมีญาติมีกลุ่มเพื่อนของผู้ตาย
เขาไปกันห้าสิบกว่าคนโอ้โหเขาก็จะรุมประชาธรรมคนก่อเหตุอะ
แต่ตำรวจก็รีบนำตัวไปที่โรงพักนะคะแล้วก็เข้าห้องขังทันทีนี่
แล้วเดี๋ยวดูประวัติคนก่อเหตุเนี่ยนะเราไปคุยกับเพื่อนบ้าน
คนที่อยู่ในพื้นที่ทุกคนบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่า
คนก่อเหตุคนนี้เพื่อนบ้านเขาเอือมระอากันหมดนะคะ
นางสาวอ้อยยอดเพชรพี่สาวของเบสผู้ตายอะค่ะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายคณะพรขับรถกระบะ
จะถอยรถกระบะเข้าบ้านซึ่งก็อยู่ข้างลานจอดรถ
ที่มีรถจักรยานยนต์เขาจอดกันอยู่ด้วยนะคะ
มีรถจักรยานยนต์จอดขวางทางเข้าบ้าน
นายคณะกรเดินลงมาจากรถแล้วก็ไปต่อว่าเบส
เบสเนี่ยเพิ่งขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างเสร็จ
ก็กลับมาจอดที่ลานจอดรถแต่เบสเขานั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่นะคะ
มาบอกเบสว่าเลื่อนรถให้หน่อยทำไมไม่มีน้ำใจ
ทีนี้ค่ะทะเลาะกันคือเบสเขาไม่เลื่อน
เพราะว่ารถจักรยานยนต์ที่ขวางหน้าบ้านมันไม่ใช่รถเขา
ทีนี้ต่อยกันเลยนะคะต่อยกันที่ลานจอดรถ
แต่ฝั่งผู้ก่อเหตุฝั่งนายคณะพรที่เป็นพ่อค้าขายเนื้อวัวค่ะ
เขาสู้ไม่ไหว ภรรยาที่อยู่ในบ้านหยิบปืนมาส่งให้
ครับ ภรรยาหยิบปืนมาส่งให้
แต่ในเบสฮึดสู้พี่สาวค่ะพี่สาวเนี่ยท้องอยู่นะ

โห ไปตบไปตีกับภรรยาผู้ก่อเหตุ ก็เหมือนกับว่าภรรยาส่งปืนให้เขาทำไมอะ
จนเขายิงอะก็เลยไปทะเลาะกับเขาอีกรอบนึงแต่ทีเนี้ยค่ะเบสก็ฮึดสู้อยู่นะ
สู้กับนายคณะกรนะคะแต่นายคณะกรอาศัยจังหวะที่เบสเผลอล็อกคอแบบนี้ค่ะ

แล้วจ่อยิงที่ไทยทอยจนเบสล้มลงอะ
หลังจากนั้นยังไม่จบนะคุณผู้ชม
นายคณะกรคนนี้อยู่ดียกปืนขึ้นมา
ทำท่าเหมือนกับว่าจะกราดยิงทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทุกคนที่มาช่วยอะค่ะ

มอไซค์ทั้งนั้นเลยค่ะแล้วรถกระบะก็จะถอยรถเข้าบ้าน
จะถอยเข้าบ้านอยู่คนเดียว รถแล้วน้องหนูก็ไม่ได้รถมา

ไม่ได้เกิดทะเลาะอะไรกันเลย

หนูก็ไม่รู้จะทำไง

ถึงจะต้องใช้ปืนกันเลยเหรอฆ่า

วันนี้คุณสุดปรีดามหายศนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
อยู่ใกล้กับชุมชนอาคารแฟลต ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เขตคลองเตย
ไปคุยกับแม่ของน้องเบสผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณแม่สมบัติหอมจิตอายุหกสิบ
คุณแม่ตอนนี้ก็ไม่สบายด้วยนะคะเป็นโรคประจำตัว
ตาก็มองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่
คุณแม่เปิดใจกับทีมข่าวของเราทั้งน้ำตาเลยค่ะ
คุณแม่บอกว่าน้องเบสเป็นลูกชายคนเล็ก
มีอาชีพขี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้าง

เพราะลูกคนอื่นมีครอบครัวกันไปหมดแล้ว
แม่ก็ฝากผีฝากไข้ไว้กับเบสคนเดียว
ตอนที่เกิดเรื่องแม่ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ
เพราะว่าแม่ไปเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้านอีกหลังนึง

แม่บอกว่าได้ยินแบบนี้ช็อกเลยนะคะ
ไม่คิดว่าลูกจะอายุสั้นแบบนี้เบสอายุแค่ยี่สิบเอ็ด
แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วจนไม่ทันตั้งตัว

ไม่มีแม้กระทั่งจะได้ดูหน้าลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย
แต่คุณแม่บอกว่ามันมีรางสังหรณ์อยู่เหมือนกัน
ก่อนหน้านี้ค่ะก่อนหน้าเกิดเหตุสองวัน

เบสเอารูปไปให้แม่ใบหนึ่ง
แล้วอยู่ดีก็บอกแม่ว่าแม่เก็บรูปนี้ไว้นะ

แม่บอกไม่นึกเลยนะคะจะเป็นรูปใบสุดท้ายในชีวิต
ที่ลูกทิ้งเอาไว้ให้ดูต่างหน้านี่คุณแม่ยื่นให้
คุณสุปรีดานักข่าวของเราดูรูปใบนี้ค่ะ
ลูกชายเตรียมจะบวชให้แม่อยู่แล้วนะคะ
แม่ก็เลยบอกว่าโอ้โหแม่ไม่มีบุญที่จะได้เกาะชายพระเหลืองลูกชายเลยเนี่ยค่ะ

ลูกรับบอกว่าน้องน้องไอ้เบสโดน

เห็นแต่เป็นศพแล้วเนี่ยอยู่ใน จะไปโรงพยาบาลกะจะไปหอมสักทีสองที
เขาไม่ให้เข้าอย่าไปหอมเขาอะ ไม่มีโอกาสได้ลาเลย ไม่ได้ด่าเลย
ส่วนพี่ชายของเบสผู้ตายนะคะในขวัญยอดเพชรอายุสามสิบสอง
เล่าให้ฟังแบบนี้เลยว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะ
ไปเมื่อสองปีก่อนนายคณพร พ่อค้าขายเนื้อวัวปืนโหดคนนี้ค่ะ
ไปเมื่อสองปีก่อนเขาเคยทะเลาะกับเมียแล้วพานใช้ปืนจะมายิงในขวัญอะ
รอบนึงแล้วในขวัญบอกว่าผมไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลย
ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยครั้งนั้นเนี่ยกระสุนมันเฉียดหัวก็เลยรอดชีวิตมาได้อย่างปฏิหาร
รอยปืนยังฝังไว้ที่ฝาผนังบ้านอยู่เลยเมื่อสักครู่นี้เขาชี้ให้ดู
เรื่องนี้ถือเป็นอุทาหรณ์เตือนใจจนถึงทุกวันนี้แต่ในขวัญบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสองปีก่อนใช่ไหมคะ
ไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สอนอท่าเรือแต่สองปีแล้วอะค่ะ
เรื่องยังเงียบหายไปอยู่เลย
ยืนอยู่กับน้องสาวนั่งยืนคุยกันอยู่สองคนไอ้นี่เขาเล็งหัวผม
เขาบอกว่าเขาทะเลาะกับเมียแต่ทะเลาะกับเมียแต่มันกลางกระบานผมอะ
มันเป็นไปได้ไหม แล้วถ้าผมมันบอกว่าปืนลั่นทะเลาะกับเมียแล้วปืนลั่น
แล้วปืนลั่นเนี่ยลุงลุงสมชายผมย่อ อ่าถ้าผมไม่ย่อ
ป่านี้ผมก็คงไม่มีชีวิตมาคุยอยู่ตรงนี้หรอกมันยิงแสกกระบานอะ
มาถ่ายรูปปุ๊บมาเก็บมาเก็บขม่าวดินปืน
แล้วมีอะไรมาด้วยไม่รู้ใส่ถุงมือให้นะ

แล้วประวัติของนายคณะพรคนก่อเหตุเนี่ยนะคุณผู้ชม
ชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้แถวนั้นทุกคนสายหัวเลยนะ
ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังนะคะว่านายคณะพรปืนโหดคนนี้เป็นคนอารมณ์ร้อน
ก่อนหน้านี้ก็ใช้ปืนยิงขู่ชาวบ้านยิงขู่คนนู้นคนนี้มาหลายต่อหลายครั้ง
แล้วก็รอดตำรวจมาได้ทุกครั้งไม่รู้ทำไม
ทุกครั้งที่ไปก่อเหตุป่วนชาวบ้านเขาเนี่ยนะ
เขาก็ไปแจ้งความกันนะที่สอนอท่าเรือแต่เรื่องมันก็เงียบไปทุกครั้งเลยไม่รู้ทำไม
ล่าสุดเหตุการณ์เนี้ยชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โห ทุกคนหวาดภาวะค่ะ
แล้วถ้าหากว่านายคณะกรคณะพรได้รับการประกันตัวออกมาอีกเนี่ยนะ
ชาวบ้านบอกเลยว่าไม่รู้จะอยู่กันยังไงอะทำไมตำรวจช่วยเขาไม่ได้สักที
นายคณพรก่อเหตุแล้วก่อเหตุเล่าทำไมยังลอยนวลอยู่แบบนี้นะคะ ทีนี้ชาวบ้านเนี่ยทุกข์มากเลยว่าถ้าเขาเขาประกันออกมาออกมาเนี่ย ชาวบ้าน
ที่มีส่วนร่วมกับเด็กตรงเนี้ยที่ว่าดูแลช่วยกันเป็นปากเป็นเสียงอะจะอยู่ลำบาก ก็กลัวตรงนี้ไงอยากให้ช่วยดูแลหน่อยตรงเนี้ยเพราะเดี๋ยวนี้สังคมอย่างนี้ดูแลกันยากนะ นึกจะฆ่าก็ฆ่านึกจะยิงก็ยิงตรงเนี้ยเขากลัวกันหมดแล้วแล้วคืนนั้นน่ะมีลูกเด็กเล็กแดงเยอะมากที่เขายิงอะเขาไม่เขาไม่นึกถึงใครเลยว่ามีเด็กอยู่ตรงนั้นไหมแล้วเขายิงนะเขาไม่ได้ยิงนะเขายิงกาดนะ
หวาดภาวะเลยเพราะมันเป็นหลายรอบแล้ว
มันไม่ใช่ว่าครั้งเดียวนะมันหลายครั้งแล้วที่ว่าใช้ปืนอะ
ใช้ปืนอะหลายครั้งแล้วทีนี้ชาวบ้านก็กลัวตรงนี้ไง
คือว่ากลัวว่าจะคนเราน่ะปากลิ้นกับฟันแล้วเจอกันอยู่บ่อย
แล้วเนี่ยบ้านอยู่ใกล้กันอย่างนี้ถ้าเกิดประกันมา
คิดได้ว่าชาวบ้านเขาเนี่ยจะอยู่กันยังไง
เขาก็อยู่กันไม่สงบเขาก็กลัวเขาก็กลัวเหมือนกันนะ
ก็บอกอยากให้ใจเย็นหน่อยนะให้เห็นความเป็นคน
อย่าคิดว่าเราเคยฆ่างัวฆ่าควายแล้วเราจะฆ่าคนเหมือนควายอย่างนั้น
มันไม่ใช่นะมันต้องนึกถึงพ่อแม่เขามั่งว่า
พ่อแม่เขาที่พ่อแม่เขาเนี่ยเด็กคนนี้เป็นกำลังของพ่อแม่
เป็นเสาหลักของพ่อแม่บ้านเขาเนี่ยแล้วเขาขาดเสาหลักไปนะ
เขาอยู่แล้วพ่อแม่เขาก็ไม่ได้คนแม่เขาก็เป็นคนไม่แข็งแรงนะ
พี่น้องเขาก็ไม่ใช่เป็นคนมีเงินแล้วเขาขาดเสาหลักไปอย่างเงี้
เขาจะอยู่ยังไงให้เขาคำนึงนึกถึงว่า
อกเขาอกเรามั่งถ้าเกิดว่าเขาก็มีลูก
ถ้าเกิดลูกเขาอะตัวเองแย่นะแล้วลูกเราไปลูกเขามายิงตัวเองมั่ง

ที่เป็นพ่อค้าขายเนื้อวัวอยู่ที่ตลาดคลองเตยเนี่ยค่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าตำรวจจับได้แล้ว
เดี๋ยวเราจะมีเสียงของเขาด้วยเขาบอกว่ายังไงรู้ไหม ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจนะ
แล้วนี่ที่บ้านนะคะที่บ้านของนายคณะพรคนก่อเหตุทีมข่าวของเราไปด้วยวันนี้
ก็ไม่มีใครอยู่นะคะ มีคุณตาอยู่ที่บ้าน คุณตาก็เป็นอัลไซเมอร์ ครับ
ก็ไม่ได้รับรู้ถึงเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็ซอยมันแคบนะฮะตรงนั้นนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเขามีอะไรกันมามากมาย
อะไรขนาดไหนก่อนหน้านี้ด้วยนะครับแต่ถ้าจะไปดูจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มีคนเจ็บอีกหนึ่งคนนะครับนอกจากคนที่เสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
คนเจ็บชื่อนายพิทักษ์ ถูกกระสุนปืน ลูกหลงเฉียวเข้าที่ท้องนะฮะ
นี่ฮะ เขาเปิดให้กับคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีดู
เนี่ยตอนที่เกิดเหตุการณ์นายคณพรผู้ต้องหา ยิงใส่เบสนะครับ
เขาก็โดนไปด้วยนี่ฮะโอ้โหนี่เฉียวนะโชคดีไม่โดนเข้าไป
แต่ช่วงเวลานั้นเมื่อคืนนี้ที่เกิดเหตุเขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ
นายพิทักษ์บอกว่าที่นายคณพรมาบอกว่าเพื่อนของเขาเนี่ยเบสที่เสียชีวิต
ไม่ยอมเลื่อนรถที่จอดขวางหน้าบ้านให้เนี่ย คือที่เบสไม่เลื่อน
ก็เพราะว่ามันไม่ใช่รถของเบสฮะนี่พิทักษ์บอกอย่างนี้นะครับ
แล้วก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะยิงใส่เบสเนี่ยนี่ฮะเขาทำเหตุการณ์ให้ดูเลย
ทำให้คุณนฤทธิดูเลยว่าแบบนี้ครับนายคณะพรผู้ต้องหานะ
ชักปืนออกมาแล้วกดหัวเบสลงเอาปืนเนี่ยขู่จ่อยิงที่หัวก่อน
นะฮะแต่เปลี่ยนมายิงที่ท้องกับท้ายถอยนะฮะ ส่วนตัวเขานะฮะ
ก็คือนายพิทักษ์ก็ถูกกระสุนเนี่ยเฉียวมาโดนเข้าที่หน้าท้องด้วยนะครับ
นายพิทักษ์บอกว่าไม่คิดว่า นายคณะพรจะโหดร้ายถึงขนาดนี้
ถึงขั้นยิงกันจนตายคือเรื่องแบบนี้มีอะไร
มันก็ค่อยค่อยพูดกันได้นะครับ แล้วที่ผ่านมานายคณะพรผู้ต้องหา
ไม่ใช่แค่ก่อเหตุแค่ครั้งนี้เท่านั้นมีมาหลายเหตุการณ์นะครับ
เอาแค่เฉพาะเรื่องของชาวบ้านแถวนี้เนี่ยนายคณพรยังเคยปล่อยหมากัดชาวบ้านมาแล้วนะฮะ
สุนัขเขาหลุดมาบ่อยครับเคยขึ้นมากัดผมกัดพี่ชายผมครับ
ผมก็คือเคยทะเลาะกันมาก่อนใช่ครับก็แปลว่าจะไม่ค่อยถูกคอกันอยู่แล้ว
ใช่ครับเรื่องสุนัขเนี่ยด้วยด้วยครับมีมีส่วนด้วยครับมีน้ำใจเลย
เดี๋ยวกูนั่งอยู่ตรงนี้แม่งมีน้ำใจเดี๋ยวกูระเบิดให้หมดเลย
เขาพูดอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วผมอะนั่งอยู่ตรงนู้นครับแล้วผมก็ฟังเสียงเขาพอเขาถอยรถ
ถอยรถเข้าบ้านเสร็จใช่ไหมครับแล้วน้องชายผมอะเขาเพิ่งลงมาจากบ้าน

แล้วคือตรงเนี้ยคือเขาเคลียร์ไว้ให้หมดแล้วคือไม่มีรถติดแล้วใช่ไหมครับ
แล้วเขาก็พูดแบบว่าไม่มีน้ำใจเลยแล้ว หันหน้ามาทางน้องผมพี่มาว่าผมเหรอ
พี่มาว่าผมเรื่องอะไรผมยังไม่รู้อะไรเลย ก็คือมีปากเสียงกัน
ก็คือแบบกูว่ามึงเหรอ แล้วเขาก็พูดแบบประมาณว่าลอยแล้วคือว่าคนในระแวกที่อยู่ตรงนี้หมดเลยว่าไม่มีน้ำใจกับเขา
มึงอะเซฟหน้ามึงไว้ดีเถอะเซฟชีวิตมึงไว้ดีด้วย
เขาก็ยิงเข้าท้องพอยิงเข้าท้องเสร็จปุ๊บมาโดนท้องผมต่ออีกทีนึงสะเก็ดกระสุนเหมือนมันทะลุมาโดนผม
แล้วตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมีผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าภรรยาของผู้ต้องหาเป็นคนส่งปืนให้กับสามี
แล้วเอามาใช้ยิงเขานะครับอ่าเดี๋ยวลองฟังทางฝั่งของภรรยาของผู้ต้องหานะครับ
คุณผู้ชมครับเพราะว่าวันนี้ไปพบพนักงานสอบสวนนะฮะ
เพื่อให้ปากคำนะครับภรรยาของนายคณะพร ชื่อนุ่นนะฮะ
วันนี้ก็ไปนะครับ แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังที่บอกว่าอ่า
เป็นคนส่งปืนให้กับสามีเนี่ยขอยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลยว่า
เรื่องที่ฝั่งของคนตายคนเจ็บเล่านั้นไม่เป็นความจริง
เพราะเธอไม่ได้ส่งปืนให้กับนายคณะพรสามีแต่สามีเธอพกปืนติดตัวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
นี่ฮะเธอเล่าให้คุณนฤทธบุญนิ่มฟังเลยนะครับเพราะว่าสามีมีอาชีพขายเนื้อ
แล้วธุรกิจเนี่ยมีเงินเป็นแสน ต้องพกเงินสดเยอะก็เลยต้องมีปืนเอาไว้ติดตัว
ไว้ป้องกันตัว วันเกิดเหตุเมื่อคืนนี้นี่ฮะ ภรรยาของผู้ต้องหา
บอกว่า ฝ่ายนึงอีกฝ่ายเนี่ยเขาก็ยั่วยุทำให้ต่างคนต่าง
มีอารมณ์แล้วสามียิงปืนเพื่อขู่เท่านั้นแต่กระสุนมันพลาดไป
โดนอีกฝ่ายหนึ่งถึงขั้นเสียชีวิตที่ทำไปเพราะเป็นการป้อง
กันตัวนะฮะ ส่วนแม่ของนายคณพรยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐ
ทีวีเหมือนกันอันนี้เป็นเป็นคำยืนยันของฝั่งเขานะ ท่าน
ก็ลองฟังแต่ละฝั่งเอาดูก็แล้วกันนะครับแต่ว่าแม่ของ
ผู้ต้องหาเนี่ยบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าเรื่องนี้ขอให้ทุก
อย่างเป็นไปตามกฎหมาย แต่เชื่อว่าลูกชายทำไป เพราะไม่เจตนา
ไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าคนตายอย่างแน่นอน อาจจะเกิดจากการปืนลั่น
แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เครียดมากเพราะว่าตอนนี้ลูกก็ถูกจับนะ
เป็นผู้ต้องหามีคดีส่วนแผงเนื้อที่ขายอยู่ที่ตลาดคลองเตย
ก็ต้องไปเปิดเพราะเป็นธุรกิจของที่บ้าน
ไม่คิดว่าต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในครอบครัว

ยังมั่นใจว่าลูกชายเนี่ยไม่ได้มีเจตนาในการล็อกคอ
ใช่ มันไม่กิน
วงจรปิดเราก็มีเรามีหลักฐานครบหมดทุกอย่าง
ถามว่าเมียคนไหนจะยิงปืนไปให้ผัวตัวเองไปยิงคนอื่นเข้าคุก
คนอื่นตายแล้วลูกสามคนนะ ลูกเราสามคนเราจะ
แล้วเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวคนเดียวเขาหาเลี้ยงเราอยู่คนเดียว

แปลว่าไม่ไม่ใช่ว่าไปหยิบปืนมาแน่นอน เราถ้าเรา
อยู่แล้วใช่ไหมครับ ใช่
ถ้าถ้าทนายเอาหลักฐานอะไรที่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นประโยชน์แล้ว
ไม่แน่เราอาจจะส่งคลิปให้ดูว่าตกหนังเราอะ

สื่อโจมตีเราอย่าเพิ่งตัดสินเราว่าเราเป็นคนผิด
ฟังเราด้วยเราอะยืนอยู่หน้าบ้านแค่สองคนผัวเมีย
แต่เขาออกมาเยอะเราอยู่แค่สองคนผัวเมียกับลูกชายเราสองคน
ที่จะแช่ของบนรถเขาอะพี่น้องเขามายืนรอข้างนอก
และเด็กวัยรุ่นที่เขานั่งกินกันอยู่ตรงหน้าบ้าน

ฝั่งภรรยาผู้ต้องหาบอกว่ามีกล้องวงจรปิด
เป็นหลักฐานว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ไปเจอกับเพื่อนของผู้ตาย
ของผู้ต้องหาคนหนึ่งเป็นเพื่อนผู้ต้องหา
แต่เขาบอกเขาเป็นอดีตเพื่อนแล้วเป็นอดีตเพื่อนสนิทนะครับ
เมื่อก่อนเคยคบกับนายคณะพรเป็นเพื่อนกัน
แต่ตอนนี้เลิกคบไปแล้วเพราะรับไม่ได้กับพฤติกรรม
ที่เขาอ้างว่าทั้งอารมณ์ร้อนนะอวดรวยนะ
แล้วก็คิดว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างแล้วก็แบบนี้ฮะ
ชอบโพสต์ภาพโชว์ปืนลงในเฟซบุ๊ก
แล้วก็มีข้อความทำนองลักษณะเหมือนกับฆ่าคนตายเนี่ยฮะ
ตรงนี้เขาบอกว่าทุกคนเนี่ยเอือมระอา
ชอบดูถูกคนที่ด้อยกว่าเพราะบ้านเขามีตังค์
คือเขาจะใช้เขาเล่นอาวุธปืนทั้งนั้นเลยแหละ
ใช่เล่นมาเล่นมาตอนโตที่เขาสามารถเขารู้แล้วเขาเล่น
เล่นมาก็โตก็หลายหลายสิบปีแล้วเขาทำอะไรก็ได้
เงินเขาสามารถทำอะไรก็ได้อย่างเขาโพสต์รูป
เอ่อค่าปรับเขาพูดเลยเขาโพสต์เลยว่าอ่า
ฆ่าคนตายห้าแสนบาทเขาก็ลงแคปชั่นว่าแค่นี้เองเหรอ
แค่นี้เหลือแค่ห้าแสนบาทค่าคนตาย รถผ่านนู่นนี่นะทุกคนต้องหลบ
ต้องหลบคือไม่สนใจหรอกเขาไปเลยฟึ๊ดเขาใหญ่ เขารวย
คนในบ้านนี่คือไม่ชอบกันหมดเลย ไม่ชอบกันหมด
ทั้งชุมชนไม่มีใครเขาชอบไม่มีใครเขาซบขาสมาคมอะไรเลยครับ
ก็ชอบโพสต์ในธรรมนองที่ว่าฆ่าคนตายโดนปรับแค่นี้เองเหรอ
ประมาณเนี้ยสำหรับผู้ต้องหานะ คนนี้ก็เป็นอดีตเพื่อน
เขาบอกเขาไม่ได้ครบแล้วนะครับ ส่วนที่วัดสะพานเขตพระขนงนะครับ
วันนี้ทางครอบครัวของ เบสผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็ตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่นี่นะครับ
มีญาติญาติมีชาวบ้านในชุมชนก็มาร่วมเคารพศพกันนะครับ
ส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าอยากจะให้คนก่อเหตุเนี่ยชดใช้กรรมในคุก
ไม่อยากให้ประกันตัวออกมา ประกันตัวออกมาก็ไม่รู้ว่าคนในชุมชนเนี่ยจะอยู่กันยังไง
จะต้องมาหวาดระแวงหวาดกลัวหรือเปล่า

เรื่องคดีตอนนี้ค่ะทางนายคณพรคนก่อเหตุถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธปืน
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธปืน
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
หลังสอบปากคำแล้วเนี่ยนะคะนายคณะพรให้ข้อมูลกับทีมข่าวสั้นว่า
ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจยิงอีกฝ่ายจนเสียชีวิต
ไม่ได้ล็อกคอจ่อยิงอีกฝ่ายเดี๋ยวลองดูบรรยากาศช่วงนั้นนิดนึงนะคะ ชี้แจงแล้วไหมฮะ รับสารภาพทั้งหมดไหมพี่หรือว่า มีอะไรจะพูดตอนนี้ไหม ยังยังครับยังครับ ไม่ครับไม่ครับ คือยังยืนยันว่าเราไม่ได้ไปตั้งใจล็อกคอยิง คือภาพที่เขา ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่มีไม่มีแน่นอนครับ
ก็ต้องเอาให้ชัดนะคะที่บอกไม่ได้ตั้งใจปืนลั่นแต่กระสุนเข้าที่ผู้ตายก็คือท้องขวานัดหนึ่ง
ทอยอีกนัดนึงครับมีคนถูกลุกหลงไปอีกนัดนึงจะปืนลั่นสองสามนัดขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วก็ต้องดูวิถีกระสุนด้วยว่ารักษณะการยิงเป็นยังไง
แล้วคุณผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาเยอะว่าเอาให้แน่นะว่าภรรยาของผู้ต้องหาส่งปืนให้หรือเปล่า
เพราะถ้าส่งปืนให้ก็อาจจะต้องถูกแจ้งข้อหาไปด้วยก็ฝากทางตำรวจหน่อย
ก็ให้ตำรวจเขาสอบสวนขยายผลกันต่อนะครับ